ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพื่อไทย
ในส่วนของอนาคตใหม่ในส่วนของพลังประชารัฐ
ในตำแหน่งของ ประธานสภา ต่างนานาเยอะเลยนะครับ
อย่างเพื่อไทยยันจัดตั้งรัฐบาลให้ได้

เมื่อวานคุณหญิงสุดารัฐก็ประกาศ
เสียสละตำแหน่งนายยกรัฐมนตรีได้
จากนั้นทางในฝั่งของอนาคตใหม่
คุณธนทรบอกพร้อมที่จะเป็นนายก
แห่งการหยุดยั้งการสืบทอดอำนาจ
เรื่องเหล่านี้เองถูกนำไปถาม
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อเช้าวันนี้
ถามหลายคำถามต่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
กรณีแรกก่อนกรณีที่นายธนทร
รุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ออกมาระบุว่าคดีถือครองหุ้นสื่อ
ของนายธนทรที่ไปถึงขั้น
การส่งเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
คือตอนนี้กรกตยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูญ
เพื่อขอให้วินิจฉัยสมาชิกภาพสส
ของนายธนทรว่าสิ้นสุดลงหรือเปล่า

มาตรา แปดสิบสอง กรณีถูกร้องเรื่องของการถือครองหุ้นสื่อ
เรื่องนี้นะครับถูกเอาไปถามผลเอกประวิทธิ
ว่าคอสชมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะ
สกัดพักอนาคตใหม่หรือเปล่า
พลเอกประวิทย์ตอบว่าคอสชไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เพราะคดีดังกล่าวเป็นเรื่องของกรกต.
พลเอกประวิทย์บอกว่าเกี่ยวอะไรเป็นเรื่องกรกต.
สั้นแค่นี้สำหรับคำถามนี้นะครับ
อีกหนึ่งคำถามกรณีมีข่าวลือว่า
พรรคพลังประชารัฐ สามารถจับขั้วจัดตั้งรัฐบาล
เป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงกรณีที่พักเพื่อไทย
ประกาศจะส่งคนชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษดร
ทั้งที่เป็นโคต้าของพักพลังประชาบรัฐ
ที่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
พลเอกประวิทย์บอกว่าไม่รู้ยังไม่รู้เรื่องเลย

ก็ข่าวว่าท่านมีส่วนร่วมกับแกนนำพลังประชารัฐในการจัดตั้งไงท่าน
ผลเอกประวิทย์บอกยังไม่รู้เรื่องเลย
ข่าวลือต่างก็พูดกันไปเองทั้งนั้นเลย
ส่วนการที่เพื่อไทยจะชิงการตั้งประธานสภานั้น

เราไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาล

อีกหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องของการเปิดเผยรายชื่อ

บอกว่าเปิดได้แต่ก็ไม่รู้จะเปิดเมื่อไหร่
เป็นเรื่องของคอสชรัฐธรรมนูลก็บอกให้
ว่าคอสชนั้นเป็นคนคัดเลือก

พลเอกประวิทย์เริ่มสะบัดหน้านี้นะ
แล้วก็บอกว่าผมไม่พูดด้วยแล้วนะครับ
ก็หมดการตอบคำถามสื่อมวลชน

ขณะที่ช่วงเช้านี้ยังมีความเคลื่อนไหว
ไม่มีความเคลื่อนไหวใดจากนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ

พร้อมที่จะเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาล
ประกาศตัวพร้อมเป็นนายยกแห่งการหยุดยั้ง

และจะขอเข้าพบนายอนุทินชาญวิรากูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยนายจุลินลักษณะวิสิทธิ

หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาด้วยตัวเองนะครับ
เป็นการหยุดอำนาจแล้วก็สู้ให้ถึงที่สุด
แต่ในโลกโซเชียลเขาเคลื่อนไหวไงคุณ
ตอนนี้แฮชแท็กอยากมีนายกชื่อธนทร

หลังจากที่เมื่อวานคุณธนทรประกาศออกมาที่พักนะครับ
ส่วนทางด้านของนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักประชาธิปัตย
ยืนยันว่ามีคำตอบในใจว่าจะร่วมรัฐบาลกับฝ่ายใดแล้ว
แต่เรื่องนี้ขอให้เป็นมติของคณะกรรมการบริหาร
ที่จะประชุมร่วมกับสอสอของพัก
ซึ่งไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม วันนี้ก็น่าจะรู้ผลนะครับ
ขณะที่นายบราเมฆรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์
ขออภัยรัตนชเวงนะครับโฆษกภักดิ์ประชาธิปัตย์ระบุ
ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้รับการติดต่อ
จากนายธนทรทั้งสิ้นนะครับ
ส่วนข่าวลือออกมาอีกนะครับว่า
พลังประชารัฐจะยกตำแหน่งของประธานสภา
ให้กับทางพักประชาธิปัตย์นั้น
ก็ยังเป็นแค่ข่าวลือออกมานะฮะว่า
อาจจะเป็นคุณบัญญัติบรรทัศน์หรือเปล่า
ที่จะขึ้นมานั่งตำแหน่งของประธานสภา
แล้วก็โดนโหวตให้เป็นประธานสภาเนี่ยนะครับ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะคุณผู้ชม
อย่างสัปดาห์หน้าเริ่มต้นเปิดมาวันจันทร์

เพราะว่าพักภูมิใจไทย
คือจะมีการปฐมนิเทศสส
ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ทีนี้ท่าที

ตอนนี้ประชาธิปัตย์หลังจากได้หัวหน้าพักแล้ว

คือต้องรอการประชุมของลูกพักก่อนนะฮะ